ตัวเงินตัวทองค่ะคุณผู้ชมมันบุกไปที่กลางร้านขายขนมจีนที่สิชนนครศรีธรรมราชทั้งตัวมันเองทั้งคนที่ทานอยู่ต่างคนต่างตกใจกันนะคะไปดูคลิปหน่อยนะคะ
ลุดนาวารุดนาวารุดต้องล็อกขากัน
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อย่าพา

จับแลน แลนเนี่ยภาษาใต้ มันก็คือตัวเงินตัวทองนั่นแหละ ครับ ครับ อ่าใช่
นะคะคุณผู้ชมขนาดกว่าหนึ่งเมตรนะคะน้ำหนักสักประมาณยี่สิบห้ากิโลกรัมค่ะ
ที่ร้านขนมจีนป้ายานะคะซึ่งตั้งอยู่ที่หน้าศาลเจ้าตาปะขาว
สามแยกปากน้ำตำบลศรีชนอำเภอศรีชนจังหวัดนครศรีธรรมราชนะคะ
ทีนี้เจ้าของร้านเล่าบอกว่ามันบุกเข้ามาเที่ยวร้านช่วงสักประมาณบ่ายสามของเมื่อวานนี้
ลูกค้ากำลังนั่งทานขนมจีนเต็มร้านเลยนะคะแล้วจู่ๆตัวเงินตัวทองตัวนี้ไม่รู้มาจากไหนนะคะ
มันโผล่พลวดมามาที่กลางร้านแหมมากลางร้านแบบตัวใหญ่ด้วยนะ
ลูกค้าตกใจค่ะวิ่งหนีไปคนละทิศคนละทางน้องจีจี้เองก็คือตัวเงินตัวทองตัวนี้
มันก็ตกใจคนเหมือนกันมันก็วิ่งหนีเหมือนกันนะคะไปมุดอยู่ใต้ถุนร้าน
จากนั้นก็เลยโทรแจ้งกู้ภัยให้มาจับตัวมันค่ะเห็นไหมตอนจับก็เลยกลายเป็นว่า
มันมุดอยู่ใต้ถุนร้านแบบนี้ บอกว่า ครับ ไงฮะ มันบอกแบบนี้นะปุ้ย กินกันตะ แปลที่แปล